คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงของฤดูการท่องเที่ยวนะครับ
สายการบินต้นทุนต่ำก็มีการเร่งเจาะตลาดในประเทศนะครับ
เป็นการบินแบบเมืองต่อเมืองลดการบินแบบข้ามภาคเพื่อลดความเสียเวลานะครับ
โดยจะเจาะกลุ่มของกลุ่มผู้สูงอายุที่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีกำลังที่จะจ่ายมากเป็นพิเศษ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สวยงามสงบตามแบบฉบับล้านนา
อย่างพิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับ
เป็นหนึ่งมนต์เสน่ห์ของดินแดนเหนือสุดแดนสยามอย่างเชียงราย
ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนที่นี่เพื่อเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่ๆ
ขณะที่สำนักสงฆ์ต้นเลียบอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา
ที่บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของหลวงปู่ทวด
เป็นดินแดนที่น่าเที่ยวสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เพื่อตามรอยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
การเดินทางจากสงขลาไปยังเหนือสุดแดนสยามอย่างเชียงราย
ใช้เวลาเพียง สอง ชั่วโมง สิบห้า นาที
ทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มสนใจจุดบินแบบเมืองต่อเมืองมากขึ้น
เพราะเป็นการเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวใหม่ๆ
จึงจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่างสองจุดหมายปลายทางนี้
โดยเน้นกลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุที่มีกำลังซื้อ
และกลุ่มครอบครัวที่สนใจเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวทางพุทธศาสนาที่สำคัญต่างๆ
นอกจากนี้ยังพบว่าการเปิดเส้นทางการบินเชื่อมโยงภาคต่างๆเข้าด้วยกัน
ช่วยลดระยะเวลาการเดินทางตอบโจทย์นักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
เราคิดว่าการบินข้ามภูมิภาคนี้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจากหาดใหญ่ไปเชียงใหม่ หาดใหญ่เชียงรายนะคะ หาดใหญ่ขอนแก่น
ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุมากขึ้น
ทำให้ท่านสามารถที่จะเดินทางได้ง่ายขึ้นค่ะ
แล้วก็ล่นระยะเวลาในการเดินทาง
คือปกติเมื่อก่อนเราจะต้องบินลงหาดใหญ่ดอนเมืองใช่ไหมคะ
แล้วก็ดอนเมืองไปเชียงใหม่หรือเชียงราย

คิดว่าอนาคตเนี่ยผู้สูงอายุจะใช้บริการด้านนี้มากขึ้นค่ะ
ปัจจุบันไทยแอร์เอเชียมีเส้นทางบินท่าอากาศยานหาดใหญ่
ไปเชียงใหม่ สอง เที่ยวบินต่อวัน
หาดใหญ่เชียงราย สองเที่ยวบินต่อวัน
หาดใหญ่อุตภาว หนึ่งเที่ยวบินต่อวัน
หาดใหญ่กุลาลัมเปอร์ หนึ่งเที่ยวบินต่อวัน
หาดใหญ่ดอนเมือง แปด เที่ยวบินต่อวัน
และเส้นทางใหม่หาดใหญ่ขอนแก่น หนึ่ง เที่ยวบินต่อวัน
กลุ่มนักท่องเที่ยวเดินทางที่ใช้บริการมากที่สุดคือ
อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปี รองลงมาคือ สี่สิบ ปีขึ้นไป
Station Head ท่าอากาศยานหาดใหญ่ บริษัทไทยแอร์เอเชียเชื่อว่า
ในอนาคตกลุ่มผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป
จะเพิ่มขึ้นอีกร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ และจะเป็นฐานลูกค้ากลุ่มใหญ่

รวมถึงต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางอีกด้วย ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน